สู้สู้รบกันมาทั้งหลักการออกมาเรียกร้อง
อาจารย์คิดว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นคะ?

ได้ประสบการณ์พอสมควร
ไม่ว่าจะผ่านกระบวนการตั้งแต่ก่อนที่จะมีการรัฐประหารนะครับ
จนนำไปสู่เกิดเหตุการณ์นะฮะที่เกิดการชุมนุมทั้งสองฝั่งสองฝ่าย
นะครับนำมาสู่การรัฐประหารเนี่ยผมคิดว่าทุกวันนี้ทุกคนได้เรียนรู้
ตัวละครที่ขับเคลื่อนการเมืองที่อยู่บนท้องถนน
วันนี้ก็แต่งทรงองค์เครื่องมาอยู่ที่พรรคการเมืองกันเกือบทั้งหมดแล้วนี่ครับ
เราเข้าสู่กระบวนการเข้าสู่ระบบ การเมืองอย่างอย่างที่ในระบบแล้วในระบบรัฐสภาอย่างถูกต้องแล้ว
แม้ว่าจะมีที่ผ่านมาในช่วงจังหวะที่ จะทำประชามติ
จะมีสองพรรคใหญ่ให้การปฏิเสธว่าจะไม่รับ
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อประชามติผ่านว่ารับ
ทุกคนก็เดินกลับเข้ามาสู่ในกติกาเดียวกัน
แม้จะเป็นกติกาที่ตัวเองไม่รับนะฮะแต่ก็พร้อมมาเดินไปด้วยกัน

เพราะฉะนั้นผมมองไม่เห็นว่าจะเกิดปัญหา เกิดความวุ่นวายอะไรอีกต่อไป
ผมเชื่อว่านี่คือนี่คือสิ่งที่จะขับเคลื่อนทางการเมืองที่ดีต่อไป
ผมมองเห็นประเทศไทยดีขึ้นครับ
โดยเงื่อนไขว่าจะดีมากน้อยแค่ไหนอย่างที่อาจารย์จักรว่าเนี่ยนะคะ
ขึ้นอยู่ด้วยไหมว่าใครเป็นนายกและใครเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล

ก็คงมีส่วนนะครับแน่นอนครับมันขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นนายก
พรรคไหนได้เป็นรัฐบาลอันนี้แน่นอนครับมีส่วนอยู่แล้วแหละครับ
ว่าไหนจะดีกว่าอันไหน แต่แน่นอนว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ค่ะ

เมื่อสักครู่นี้อาจารย์จักรพูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ
แล้วก็ตอนจังหวะประชามติขอบวกเข้าไปหน่อย
ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่พักการเมืองพูดถึงมาก
โดยเฉพาะถ้าเข้าไปอยู่ในสภาด้วยกัน

ถ้าเป็นถามในถามผมในในในยุคก่อนที่ผมจะมาทำงานการเมือง
ผมคงตอบได้เต็มที่เพราะเป็นเป็นเป็นอาจารย์จักรถามอาจารย์จักร
ก็คือว่า เราได้ข้อสรุปกันชัดเจนแล้วนะครับว่า
เราเคารพ ในเสียงของประชาชนที่ทำประชามติ
เพราะฉะนั้น เรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ย
เมื่อเขาผ่านการยอมรับมาแล้ว
เราก็คิดว่าเราก็ต้องเดินไปตามนั้น เราปกป้อง

ถ้ามันถึงเวลาถึงจังหวะที่เหมาะสม
ใช่ไหมครับมันมีช่องเปิดอยู่นี่ครับจะแก้ไขอย่างไร
แต่เราไม่เห็นด้วยกับการที่จะประกาศว่า
สิ่งแรกจะทำคือการฉีกรัฐธรรมนูญอันนี้ไม่ใช่เรา
อาจารย์คำว่าฉีกรัฐธรรมนูลกับแก้ไขรัฐธรรมนูลความหมายเดียวกันไหมคะ
คนละความหมายครับฉีกคือการยกเลิกทั้งฉบับ
แต่การแก้ไขคือการแก้ไขตามระเบียบ
ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ค่ะ